สุดจริงเพราะยิงปืนเนี่ยนะฮะ
ในถนนที่มันเชื่อมหมู่บ้านตามต่างจังหวัด
ยิงจนคนไม่กล้าออกไปไหนแล้ว

แจ้งตำรวจพวกไปหาถึงหน้าบ้านเลย

เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะ
ชาวบ้านห้องทรายตะบนกำแพงอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
เขาร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวนะครับ

เพราะว่าโอ้โหรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอยู่แบบนี้

เขาเห็นนะว่าไอ้วิถีกระสุนเนี่ย

แล้วจะอยู่กันยังไงล่ะทีนี้วันไหนจะโดนอะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นถนนระหว่างบ้านหนองพระบางกับบ้านห้องทราย
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่า

ไม่มีใครกล้ายุ่งกับวัยรุ่นกลุ่มนี้
เพราะถ้าใครให้ข้อมูลหรือแจ้งความนะ

มาเยี่ยมด้วยระเบิดปิงปองที่หน้าบ้าน

โอ้โห ยิงปืนข่มขู่อย่างนี้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยไปแจ้งความแล้วที่ครับที่ตำรวจสภดงครั่งใหญ่
แล้วก็ตำรวจทำหน้าที่นะ
สายตรวจไปดูหน่อยดิสายตรวจไปดูหน่อยซิ

ไม่มีการหาตัวคนยิง

หรือยังไงอันนั้นผู้เสียหายชัดเจน
เนี่ยก็รูปมีอยู่เนี่ยถ้าไม่เบลอคุณไม่รู้ว่าลูกหลานใคร

แล้วตำรวจไม่คิดจะป้องปรามเหตุหน่อยเหรอ?

มาหาสื่อไงบอกช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยนะครับ

วิงวอนตำรวจเลยนะฮะชาวบ้าน
ตอนนี้อยู่ไม่เป็นสุขแล้วหวาดภาวะนะครับจากการกระทำของวัยรุ่นกลุ่มนี้
เสียงปืนเมื่อกี้เป็นไง เนี่ย แน่นแน่น แน่นทุกนัด
ค่ะ อย่าเพิ่งให้มีคนตายก่อนนะครับ
นะฮะฝากด้วยครับสพดงครั่งใหญ่ครับ
เราอยู่ประเทศเดียวกันใช่ไหมคะถ้าอยู่ประเทศเดียวกัน
เราใช้กฎหมายฉบับเดียวกันค่ะตำรวจจัดการนะ